คุณผู้ชมจู่มีผู้ชายคนหนึ่งเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดอยู่ที่
สถานีรถไฟพัทธลุงห้าวันห้าคืน

แล้วไปเปิดเบาะเอาไว้แบบนี้ด้วยเนี่ย
แล้วไม่รู้ว่าตั้งใจทำอะไรหรือเปล่า
ไปดูภาพเหตุการณ์ขณะมีการเข้าไปตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
นี่ฮะมันเป็นรถจักรยานยนต์เห็นไหมไปจอดชิดซ้ายริมรั้วเอาไว้แบบนี้
ชาวบ้านก็แบบเอ๊ไปจอดหลายวันแบบนี้มันก็ต้องสงสัยไว้ก่อนเนอะ
เป็นตำรวจเก็บกู้วัตถุระเบิดสังกัดตำรวจภูทรพัทธลุงเข้าไปตรวจสอบนะฮะ
อันนี้มันคือลานจอดรถหน้าสถานีรถไฟพัทธลุงใจกลางเมืองเลย
ทะเบียนงองูททหารต่อเต่าสี่สามห้าทะเบียนสงขรานะฮะ
จอดไว้ห้าวันอันนี้ไงเจ้าหน้าที่ไปแล้วชุดเต็มที่
ก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะฝนก็ตกด้วยเนี่ยครับ
นะฮะคือเขาเปิดเบาะนั่งอ้าเอาไว้ส่วนด้านหน้ามีหมวกกันน็อกสีดำแขวนอยู่นะฮะ
แล้วก็ข้างรถก็มีกระเป๋าสีดำอีกหนึ่งใบ
คือทุกอย่างมันก็สังเกตแล้วมันก็เห็นคิดไปได้ว่ามันต้องเป็นรถต้องสงสัย
นะครับเจ้าหน้าที่ตัดสินใจเข้าไปพร้อมชุดอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ไปตรวจสอบแล้วก็มีการดึงรถให้ล้ม
ดึงกระเป๋าสีดำออกมาพอเปิดดูเท่านั้นแหละ

อ่าคือถ้าเกิดมันมีระเบิดมันก็ต้องหล่นมาปุ๊บมันก็จะปึ้งใช่ไหม
แล้วก็ดึงลงมามันก็ไม่ได้มีระเบิด
แล้วก็เอากระเป๋าที่เขาวางอยู่ออกมาดูอืม
มันก็ไม่มีสิ่งผิดปกติใดเข้าไปตรวจสอบแล้ว
กระเป๋าเนี่ยมันมีโน้ตบุ๊กเก่าเก่าอันหนึ่งนะฮะ
สายชาร์จโทรศัพท์พร้อมกับเสื้อผ้าแล้วในกระเป๋าไม่มีเอกสารของใครอยู่เลย
นะฮะไปถามชาวบ้านก็บอกว่ารถคันนี้มีผู้ชายคนหนึ่งผิวดำแดงนะฮะ
สูงสักประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรขับและไปจอดทิ้งไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม
จากนั้นหายตัวไปชาวบ้านก็เห็นมาแล้วมันก็วิตกกังวลอะเนอะเดี๋ยวจะเป็นคาร์บอมอะไรแบบนี้
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจไปตรวจสอบนะฮะเบื้องต้นเอารถคันนี้ไปไว้ที่
แล้วก็จะติดตามเจ้าของรถมาสอบสวนกันต่อไปนะครับ